จากเหตุการณ์ที่มีรุ่นพี่ม หก นะฮะไปเตะหน้าอกน้องม
เพื่อแลกกับเลสข้อมือการแสดงว่าเป็นรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ล่าสุดน้องคนนั้นที่ถูกเตะก็เสียชีวิตไป
เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครอบครัวของเด็กชายมสามที่ถูกรุ่นพี่เตะจนเสียชีวิต
อยู่ที่นครปฐมเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
หลังจากโรงพยาบาลแจ้งบอกว่านักเรียนชายคนนี้บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยย้อนนิดหนึ่งแล้วกันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
เพราะว่ารุ่นพี่มหกจับตัวน้องคนนี้นั่งเอามือไพร่หลัง
แล้วรุ่นพี่ก็เตะที่หน้าอกเพื่อแลกกับเลสข้อมือ
เป็นแสดงความเป็นรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
เตะไปจากสามคนมีหนึ่งคนคือคนนี้

และเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของทุกคน
เพราะว่าน้องนั้นเสียชีวิตอย่างสงบไป
ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมตอนตีสี่สิบแปดนาทีนะครับ
โดยแพทย์นั้นชนสูตรพบว่าที่อกนั้นโดนกระแทกอย่างแรง
สมองขาดออกซิเจนไปนานทำให้ไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง
แล้วก็นอนไม่ได้สติมาหลายวัน
ก็ช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ
แล้วก็แจ้งให้ผู้ปกครองทราบในเบื้องต้นไปแล้วว่า

หลังข่าวเรื่องของการเสียชีวิตของเด็กคนนี้ได้ถูกเผยแพร่ไป
มีครูอาจารย์มีเพื่อนนักเรียนก็ต่างเดินทางมา
ร่วมแสดงความอาลัยจากการจากไปของผู้เสียชีวิต
บรรยากาศก็โศกเศร้าทุกคนก็ร้องไห้ร้องห่มนะครับ
คุณหมอได้ผ่าชนสูตรเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้ญาตินั้นรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
มีการจัดสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดสำโรงที่ตะบนสำโรง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ด้านพี่สาวของน้องผู้ตายก็โศกเศร้าเสียใจมาก
บอกว่าขณะที่น้องเสียชีวิตไปแล้ว

กับแม่เข้าไปดูอาการน้องเป็นครั้งสุดท้าย
เนื่องจากน้องหยุดหายใจไปแล้ว
แล้วก็มีการช่วยปั๊มหัวใจกลับคืนมาได้

แต่ไม่สำเร็จครับ เรื่องนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากและครอบครัวก็เสียใจมากส่วนเรื่องของคดีความนั้นก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายครับโดยเชื่อว่าน้องนั้นจะได้รับความเป็นธรรม ส่วนเรื่องของคดีพลตำรวจตรีคำรณบุญ
เลิศผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
หลังจากการเสียชีวิตก็ได้มีการสั่งกำชับให้
ผู้กำกับสนนครชัยศรี
สพนครชัยศรีนะครับแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
จากที่โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส

เป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พร้อมยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
แน่นอนก็เด็กที่โดนทำที่ถูก
เด็กที่เป็นคนทำก็อนาคตก็อาจจะหมดไป